จากข่าวน่ารักมาดูเรื่องนี้บอกเลยค่ะว่าตัดอารมณ์
เป็นเรื่องของขโมยขโจรที่คนร้ายเนี่ยไปก่อเหตุขโมยโอ่ง สอง ครับ
ในวัดเนี่ยยังไม่เว้นนะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาจับได้
จับได้เพราะอะไรรู้ไหมเขาไปแกะรอยว่าไปโพสต์ขาย
โอ่งในโลกออนไลน์แล้วก็แกะรอยไปสุดท้าย
นี่คนนี้เลยคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสารวุฒิสุพนัทอายุสี่สิบปีนะคะ
ก็โดนตำรวจภูทรเมืองอ่างทองจับกุมได้คาบ้านพักเลย
ของกลางก็คือมีโอ่งมังกรหกใบค่ะ
มีโต๊ะเป็นโต๊ะอาหารโต๊ะไม้เนี่ยนะหนึ่งตัว
เพราะว่านายสารวุฒิพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึง
ไปก่อเหตุลักษัพกลางดึกของวันที่ห้ากรกฎาเนี่ยนะ
ตัวนายสารวุฒิกับเพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อเหตุ
ภายในวัดกลางราชครูทารามอยู่ที่อำเภอวิเศษชายชาญค่ะ
ทีนี้เข้าไปแบกก่อนไปแบก
แล้วก็เอามานั่งซ้อนท้ายขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
ในกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
จับภาพได้ดูสิมันไม่ใช่ง่ายนะคุณทัศนัย

ใช่แต่ความพยายามผิดที่ผิดทางค่ะ
เพราะว่ามาขโมยของพยายามแบบนี้ไม่ดีนะคะ
แล้วพอขโมยโอ่งมาเสร็จซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาเสร็จนะ
ตำรวจเขาแกะรอยตำรวจก็เก่ง
ก็รู้เลยว่าเอ้านี่มาโพสต์ขายโอ่ง
ประกอบกับมีภาพจากกล้องวงจรปิดหลักฐานมัดตัวขนาดนี้

พอไปถึงเนี่ยนะคะนายสารวุฒิเขาก็บอกว่า
ผมกับเพื่อนอีกคนนึงก่อเหตุ

เขาบอกว่าชื่อมดครับตอนนี้ในมดเนี่ยยังหลบหนีนะ
เขาขี่คือเวลาที่เขาก่อเหตุ
เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามสถานที่ต่างตอนกลางคืน

นายสารวุฒิก็จะให้นายมดไปแบกโอ่ง
ซ้อนท้ายรถแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนี
งใบละ สองพันถึงสามพัน บาท
แล้วโต๊ะอาหารที่เป็นโต๊ะไม้ที่ไปขโมยมา
ก็ไปขโมยมาจากร้านข้าวต้มในตลาดอ่างทอง
ตำรวจบอกเลยนะว่ามีผู้เสียหาย
มาแจ้งความเอาไว้ที่สพในท้องที่วิเศษชายชาญ
สพเมืองอ่างทองแล้วก็ที่สพมหาราชที่อายุทยา

ตอนนี้เอาตัวผู้ต้องหาก็คือนายสารวุฒิไปสอบสวนไปขยายผล
เดี๋ยวต้องตามหาตัวในมดเพื่อนอีกคนนึงที่หลบหนีอยู่นะคะ
โดยเจ้าของโอ่งเดี๋ยวดูเจ้าของโอ่งหน่อยค่ะ
คุณพัทรวุฒิตันติรุ่งเรืองซึ่งเป็นชาวอำเภอวิเศษชายชาญ
บอกว่าโอ๊ยเนี่ยโอ่งของผมเลยผมดีใจมาก
เพราะว่าโอ่งนี้มันเป็นโอ่งน้ำเก่าแก่ได้มาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่
ได้กลับคืนมาดีใจ
ส่วนโอ่งน้ำที่บ้านที่เหลืออีกสองใบเนี่ย
ถามว่าคุณพัทรวุฒิทำยังไงพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
บอกโอ้โหผมเนี่ยต้องเอาโซ่มาล่ามโอ่งเอาไว้
ป้องกันไม่ให้คนร้ายมาขโมยอีก
คุณคิดดูสิในยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้
นอกจากเฝ้าระวังทรัพย์สินแล้วโอ่งต้องเอาโซ่มาล่ามอะ
โอ่งสวยนะ เออโอ่งมังกรโอ่งมังกรเขา เป็นลวดลายของมังกรนะ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชม